เอามาดูเรื่องราวของเคล็ดลับการใช้อุปกรณ์ในบ้านหน่อยนะคะ

แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าที่ตัดเล็บเนี่ยมันมีประโยชน์มากกว่าการใช้ตัดเล็บด้วยนะคะ

ก็เห็นว่าน่าสนใจมีประโยชน์ก็เลยลองมาทำดูบ้าง
อันนี้คือเอาที่ตัดเล็บนะคะมาดัดลวดนะคะ
หรือบางคนมีปัญหาเรื่องการตัดเล็บแล้วมันกระเด็นใช่ไหม
กระเด็นไปนู่นไปนี่เก็บกวาดยากก็ใช้สก๊อตเทปแปะก็ได้

จะถอดชิ้นส่วนออกมาแล้วก็ใช้ในการปลอกสายไฟก็ได้เหมือนกัน
รวมไปถึงตรงตะบายเล็บเนี่ยใช้แทนน็อต
ไขควงขันน็อต เออเออใช่เป็นไขควงแทนแทนการใช้ไขควงจริงๆมาขันน็อตได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวนะ

ริงดิฉันก็ลองเอาไปทำในหลายส่วนนะคะก็ถือว่าใช้ได้จริง
นะคะอย่างเช่นเอาไปเป็นตัวที่ไว้ดัดลวดหรือว่าเอาไปปอกสายไฟแบบนี้ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการทำงานฟังก์ชั่นของมีดตัดเล็บ

ไอ้ไข่อย่างนี้เพิ่งรู้ว่ามันหมุนอย่างนี้ได้
หาเหรียญบาทตั้งนานอะเอาจริง
คุณเคยไหมเวลาแบบจะไขอะไรแล้วมันไม่มีไขควง

เครียดมากเลยเอาเล็บเข้าไปก็ไม่ได้เล็บจะหัก
ใช่ไหม ค่ะอเนกประสงค์จริงๆ โถกันไกลตัดเล็บ

แต่ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละรูปแบบของมิตรเล็บด้วย
เคยเอาแต่ที่ตัดเล็บเอาตรงปลายมันมามามา ปัดหูเฮ้ย
หูเป็นไง มันจะหูทะลุนะคะ มันก็เพลินดี โอ้ขนลุก